วันนี้มาบังจะมารีวิวข้าวหลามหนองมน

ข้าวหลามแซคใช้ได้เลยลูก
ข้าวหลามกับมะปรางมีอะไรเหมือนกัน

วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่แต่ก็แล้วแต่พี่จะให้คะแนนหนูนะคะ
สองรุมหนึ่ง
ฉันโดนจับตรึงแล้วย้อนบ่อบึง
ที่มันมืดมน
โทษใจคน ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น

ในยกที่สองของการพบกันระหว่าง
ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเก้ากับทีมลูกหมูสามตัว

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
ศึกชิงทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด
ยกที่หนึ่งน้องดีเทลและน้องรัญญา
ตัวแทนจากทีมกระต่ายซ่าและลูกหมูสามตัว
ต่างก็โชว์ลีลาและพลังเสียงโดนใจกรรมการ
จึงคว้าคะแนนเต็มไปครองทีมละสามสิบคะแนน
ในยกแรกจึงยังไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะ

ถูกแบ่งให้ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี
และสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าผู้ติดเชื้อ
จังหวัดชนบุรีเท่าเท่ากัน
สำหรับศึกในวันนี้คือยกที่
ระหว่างทีมกระต่ายซ่าและทีมลูกหมูสามตัว
ที่ต้องงัดความซ่ามาสู้กันต่อ
กรรมการจะหนักใจกับการตัดสินยกนี้แค่ไหน
ชัยชนะในยกนี้จะเป็นของใคร
ต้องมาติดตามชมกันในร้องได้ยกกำลังซ่า
เชิญพบกับพิธีกรขวัญใจแม่ยกคุณชัยยามิตรชัยครับ
จะบอกเลยนะว่ายกแรกที่ผ่านไปนะ

ตอนนี้ในยกที่สองกำลังจะเริ่มขึ้น
ยกที่สองเนี่ยผมเชื่อเลยนะว่า
เด็กทั้งสองคนเนี่ยเขาเข้าไปแล้วเขาไปประชุมทีมกัน

ผมว่ามีแต่จะมีพลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

อยากดูทีมไหนมาโชว์ก่อนเป็นทีมแรก

ผมเห็นของคุณแล้วผมอยากเห็นของเพื่อนผม

นั่นแหละจักรแร้ดิฉันก็ประมาณลายเส้น อ๋อ อ่า อ่า

กระต่ายซ่าร้องไปก่อนใช่ไหมคะ

เพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ได้เปรียบเสียเปรียบ

เราก็อยากจะให้ฝั่งลูกหมูสามตัวเนี่ยออกมาร้องก่อน

อยากจะฟังใครร้องครับตัวไหนดีครับ
เดี๋ยวนะจิ๋วสุดกับจิ๋วสุดเจอกันแล้ว
เราเอาใหญ่สุดกับใหญ่สุดเจอกันเลยไหม
ให้มันรู้เขียวรู้เหลืองกันไปเลย

ผมขอเชิญตัวแทนจากทีมลูกหมูสามตัวเลยครับ
ทีมลูกหมูสามตัวจะเลือกใครลงครับ

ลูกมะปรางเลยว่ายิ้มไม่เห็นลูกตาเลยลูกเอ้ย
แต่เลือกผลงานเพลงอะไรไปแข่งขันครับ

ก็เรื่องอารมณ์ค่ะผ่านเนื้อเพลงมันยากมากเลยค่ะ

ก็จะคิดถึงเวลาโดนพ่อกับแม่ดุค่ะ

มารวมทีมครับผมมารวมพลังกันครับ

แต่ละวันนี้ชื่อเล่นชื่อน้องมะปางอายุสิบเอ็ดปี

หนูรู้จักศูนย์ซินาปิสเพราะฟาดินแนะนำค่ะ
หนูเคยไปสู่ศิลปินหนึ่งครั้งค่ะ
ตอนหนูไปหนูรู้สึกเสียใจแทนเพื่อนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจแทนเพื่อนๆด้วยค่ะที่มีคนดูแล
หนูอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหนูก็เลยไปถามซิสเตอร์มาค่ะ
เข้ามาลึกมากๆ และทางมันคดเคี้ยวแถมยังขรุขระด้วยนะคะ บรรยากาศรอบๆก็ว่างๆอย่างนี้ค่ะ มีแต่ทุ่งหญ้านะคะเนี่ย สวัสดี ค่ะซี เซอร์มะปรางอยากทราบว่าเพื่อนๆที่ศูนย์นี้มีอายุเท่าไหร่กันบ้างเหรอคะ? สวัสดี ค่ะ
ค่ะก็น้องที่อายุน้อยที่สุดนะคะ

แล้วก็คนที่โตที่สุดนะคะตอนนี้ก็ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
แล้วเพื่อนๆที่นี่ต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้เด็กๆก็คืออยู่ในการเรียนการศึกษาทุกคนนะคะ
เราก็จะต้องการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจัยเป็นเงินนะคะ
สำหรับเป็นค่าการศึกษาสำหรับน้องๆ
ไปรับไปส่งน้องๆ ไปค่าขนมในทุกๆวันนะคะ
ขอบคุณจีเซลมากนะคะ ที่มาให้ความรู้หนูในวันนี้ค่ะ
วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
มะปรางถามหน่อยลูกครั้งแรกที่ไปที่บ้านลอเลนโซเนี่ย
หนูไปได้ยังไงใครเป็นคนแนะนำให้หนูไปลูก
ฟาดินเป็นคนแนะนำให้หนูไปค่ะ

แล้วพอไปเห็นที่ศูนย์เนี่ยหนูรู้สึกยังไงลูก
ก็รู้สึกเสียใจค่ะที่เพื่อนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจด้วยค่ะที่มีคนดูแลเพื่อนค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะอยากเป็นแบบ
นักสังคมสงเคราะห์อะไรประมาณนี้ไหม

ถูกทางแล้ว
จากเสียงเขาเนี่ยจะใช้ร้องเพลงเพราะให้เราฟังแล้วเนี่ย
จริงแล้วมะปรางเนี่ยยังชอบรีวิวสินค้าด้วยเห็นบอก
ใช่ค่ะ หนูชอบดู YouTube ช่องที่รีวิวของค่ะ

หนูรู้สึกว่าแบบเขาต้องคิดคำพูด

ที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วหนูลองรีวิวเลยไหม

ค่ะ วันนี้หนูเอาของมารีวิวด้วยค่ะ

ฝีมือการรีวิวของสตางค์ไหมเอามามีขออุปกรณ์ด้วยครับ พี่แซคค่ะขอข้าวหลามเลยค่ะ

ข้าวหลามแซกใช้ได้เลยลูก

พี่แซคนี่แกพกข้าวหลามมาจากบ้านเลยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งอันนี้ผมเพิ่ง

มาเลยนะครับ แล้วก็รีบกลับมาครับ ครับ อันนี้แค่ ลูกมัน นะครับ เอามาทำอะไรครับ โอ้ยไปแล้วก็ไม่บอกพี่ จะ ฝากซื้อครกสักหน่อย
เขาบอกว่าครกที่อ่างศิลามันหวานกรอบ
ขนมครกไหมครับ ได้ข้าวหลามแล้ว ครับผมขอส่ง
ค่นี้นะครับ เพราะว่าข้างหลังวุ่นวายกันมาก
วุ่นวายกันมาก
อ่าไปขอบคุณพี่แจ๊คมากครับมา เออวิ่งวิ่ง จริงป่ะเนี่ยจะรีวิวข้าวหลามเหรอ โอ้โห ค่ะ

ไม่น่าจะ อะไรเอาเอาเชิญเลยเชิญเลยสมมุติ

ชมอยู่นะฮะ เข้ามาได้เลย เปิดมาเจอ อุ้ย เปิดมาเจอปุ๊บ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาบังจะมารีวิวข้าวหลามน้อง

ข้าวหลามนะคะมีสีดำกับสีขาว

มีส่วนผสมของข้าวเหนียวแล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ไปซื้อชิมเอาเองนะคะ
ขายยังไงคะขายยังไงคะ

หนูจะขายกระบอกละร้อยค่ะ

นะคะ
อุ้ยแสดงว่าเขาขายแพงขนาดนี้แสดงว่าข้าวหลามเขาคงต้องอร่อยแน่ๆเลยอะ
อร่อยมากเลยค่ะ

ไม่ได้ค่ะ จ่ายก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าไม่จ่ายหนูก็ไม่ให้กินค่ะ
พูดต่อเลยลูกขายของเราของเราดียังไงเอา
รู้ไหมคะข้าวหลามกับมะปรางมีอะไรเหมือนกัน

วันนี้มะปรางก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ

เอาที่หนูสบายใจลูกอยากเรียกอะไรเอาเลยลูกเอา

เพราะว่าเดี๋ยวหนูไปชอบพี่ฝนแทนค่ะ

แม่หนูวางไว้บนหลังตู้เย็น

ทีหลังก็อุดหนุนให้มันเยอะไปเลย
ไม่ต้องเอาไปแผ่นเดียวแล้ววางไว้บนตู้เย็น

ฮะ

อยากจะบอกอะไรกับคณะกรรมการก่อนไหมครับ

แต่ก็แล้วแต่พี่ๆจะให้คะแนนหนูนะคะ
พี่เขาให้กำลังใจหนูอยู่แล้วล่ะ
นะครับรวมทั้งทั้งสองฝ่ายเลย

จ๋าให้กำลังใจลูกน้อยหน่อยเร็ว

แม่เป็นกำลังใจให้สู้ๆ

ศูนย์ศิลปินบ้านลอเรนโซค่ะ

สองรุมหนึ่ง

ที่มันมืดมน

ทำให้ป้าตั๊กแบบตาตาโตได้มะปาง

ความหวังของทีมลูกหมูสามตัวอีกคนหนึ่ง
กำลังจะมาด้วยเพลงที่ร้องยากทีเดียว

เอาใจช่วยน้องมะปรางกันครับ
มาฟังบทเพลงเพราะๆจากน้องมะปรางสองลุมหนึ่งครับ
สองรวมหนึ่งครับ
เพลง
หนึ่งคนคนนี้
คนที่ผิดหวัง
ถูกหลอกหักหลัง
จากคนไว้ใจ
ถูกคนสองคน
เขารุมสุมไฟ
ถามหน่อยได้ไหม
ทำไมใจร้ายเหลือเกิน
ก็ใครไม่รู้

แฟนฉันเข้ามาผัวพัน
ไม่ได้รับเชิญ
แฟนฉันร่วมมือ
ให้เขาล่วงเกิน
ฉันหมดแรงเดิน
จำยอมต้องนอมจำนน
สองรุมหนึ่ง

ที่มันมืดมน
โทษใจคน
สีเดิมดังโคลนนี้
หรือคือคน
ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ถ้าหมดรักฉัน
อย่าหัน อย่ามอง
ออกไปทั้งสอง
ไม่ต้องร่ำลา
ยิ่งร้ายมากกว่า
เหมือนถูกยาชา
เวลาถูกสองคน รุม
ทีมกระต่ายซ่าครับ

สอง
องรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตรึงแล้วย้อนบ่อบึงที่มันมืดมน
โทษใจคน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ถ้าหมดรักฉัน อย่าหัน อย่ามองออกไปทั้งสอง
ไม่ต้องร่ำลายิ่งทำเห็นใจ ยิ่งร้ายมากกว่า
เหมือนถูกยาชา เวลาถูกสองคน
รุม

โอ้ยแม่คุณแม่ทุนหัว
เด็กอะไรเก่งขนาดนี้เนี่ย

คือเพลงนี้นะพอฟังไปบางทีแล้วเราก็อาจจะลืมเนื้อไปบ้างเนอะ

อ๋อเนื้อเพลงเพลงนี้มันต้องมีอารมณ์เพลงอย่างมากเลยอะ
แล้วหนูเหมือนเป็นสาวแล้วรู้จักเข้าใจในเนื้อเพลงมากเลย
โอ้ยปลื้มใจแทนคุณแม่จังเลยแม่
แม่เป็นคนหัดร้องเพลงหรือคุณพ่อครับเนี่ย

อยู่บ้านเขาร้องให้แม่ฟังบ่อยไหมเนี่ย
ร้องแต่เพลงเกาหลีค่ะ
แต่มาวันนี้มาพิชิตใจพวกเราด้วยบทเพลงของลูกทุ่งซึ้งช้า
หนูพอใจไหมกับการที่เราได้ร้องเพลงไปเมื่อสักครู่นี้

ในสายตาของพี่เอนะหนูทำดีที่สุดเลยเก่งมากด้วย
แต่เราต้องมาฟังจากคณะกรรมการ
เดี๋ยวเผื่อเขาจะมีข้อคิดดีแล้วก็วิธีการร้องดีนะลูกนะ

โดยเฉพาะไอ้ที่เป็นท่อนฮุกเนี่ยสองลุมหนึ่งอะ
แล้วไอ้โถเนี่ยนะเป็นโถที่เรียกว่า
หนูค่อยสไลด์ลงมาไถลงมา

แต่ลูกทำได้อะเก่งจริงเลยอะ
โทษใจคน
สีดำดังโคลนนี้หรือคือคน
ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา

ติดแค่ตอนขึ้นอะอาจจะแบบสมาธิยังแบบยังไม่ครบร้อยไง
หนึ่งคนคนนี้ ใช่ไม่
ก็จะมีปัญหาเรื่อง แต่อันแต่อันที่สองเขามาแล้วไงเออเออ

นั้นน่ะดีหมดเลยเออพอสมาธิมาองค์ลงปุ๊บ
อ่าทุกอย่าง perfect หมดเลยป้าตั๊กหูทึ่งอะ
ทำให้ป้าตั๊กแบบตาตาโตได้มะปางสุดยอดเจ๋งจริงเลยลูก
ค่ะ

ครับน้องฟังโอ้โหไม่ไม่เคยเห็นเด็กที่ไหนแบบพลังเสียงเยอะขนาดนี้
สิ่งที่มันเป็นโดดเด่นของน้องมะปรางเลยคือ พลังเสียงนะครับผม
ซึ่งมันเหมือนตอนที่เขารีวิวสินค้าเลยครับผมเหมือนกันเป๊ะเลย
แต่ว่าสิ่งที่เหนือความคาดหมายคืออารมณ์ของเพลง
ผมดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนแทนตัวน้องเองที่เด็กขนาดนี้
สามารถเข้าถึงอารมณ์เพลงได้เขาให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะครับ

จะบอกว่าน้องมะปรางเป็นคนที่มีเนื้อเสียงนะคะภัยร้อมาก
มันจะปนความแหบแต่ความแหบเนี่ยมันมันมีอารมณ์อยู่ในความแหบนั้น
สองรุมหนึ่งฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึง

ดมน
ภูมิใจในเนื้อเสียงของตัวเองนะคะเป็นคนที่พลังเสียงดีด้วย
แล้วก็อารมณ์เพลงของน้องมะปรางดีมากเลย

เออถูกแล้วอย่างที่พี่ลำเพลินเขาบอกนะคะ
ว่า จำชื่อกันไม่ได้ ว่าเอ๊ะจินตนาการยังไงเด็กตัวแค่นี้ยังไม่ทันมีความรัก

นี่คือปฐมเองนะแต่นี่คือในการร้องเขาเปรียบเสมือนมัธยมเลยนะ

กระโดดไปเลยเพราะฉะนั้นขอให้หนูพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อย
ผลงานวันนี้ทำได้คือเกินตัวเยี่ยมยอดค่ะ
เอาละครับขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากนะครับ

ต้องฝึกไปเรื่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยนะลูกนะ
วันนี้มะปรางยกที่สองเริ่มด้วยเพลงสองลุมหนึ่ง

ที่จะมอบคะแนนให้กับน้องมะปราง
และคะแนนของน้องมะปรางคือ
สองรุมหนึ่งฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน
น้องมะปรางส่งเสียงหวานเจี๊ยบพร้อมเข้าถึงอารมณ์เพลง
สะกดใจคนดูและกรรมการแบบนี้
คะแนนจากกรรมการจะทำให้น้องมะปรางชื่นใจหรือไม่ต้องมาลุ้นกันครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
จะให้น้องมะปรางกี่คะแนนครับ

ยโอ้ ทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชลบุรี โดยน้องมาปรางนะฮะได้ไปยี่สิบเจ็ดคะแนน
ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันว่า
คู่แข่งของน้องมะปรางเนี่ยขึ้นมาจะเป็นใครเท่านั้นเองนะลูกนะ
หมดหน้าที่ของน้องมะปรางแล้วเชิญไปหาพี่แซคได้เลยครับ

มาเลยลูกมาเลยครับเก่งมากโอ้ยน้องมะปรางเก่งมากลูก
ร้องได้ดีมากลูก แล้วรู้สึกยังไงครับร้องไปแล้ว
โล่งมากเลย ค่ะ ไม่ หนักอกหนักใจนะลูก
ตอนนี้หนูก็หิวมากเลยค่ะ ข้าวหลาม แล้ว หิวอีกแล้วลูก อย่าบอก
ลูกเพิ่งกินข้าวกล่องไปเองนะลูกหิวอีกแล้วเหรอครับ

เขาบอกเลยนะครับอะอย่างนั้นเดี๋ยวไปกินข้าวหลามกันนะครับไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่แซคเลี้ยงทั้งโกดังเลยลูกไป
เอาละครับทีมกระต่ายซ่าครับหลังจากที่เราฟัง น้องมะปรางร้องจบไปแล้วครับผม

จะส่งใครไปแข่งขันดีครับ
ที่สิ เอาพี่เลยเหรอ
เอาพี่ปิ่นเลยนะครับทำไมถึงเลือกพี่ปิ่นครับ
เพราะว่าพี่มะปรางก็เป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงช้าพี่ปิ่นก็เป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงช้า

คอเป็นยังไงครับโชว์ลูกคอหน่อยครับ

น้องมะปรางจากทีมลูกหมูสามตัว
เป็นฝ่ายเปิดประเดิมในยกที่สองนี้
ด้วยบทเพลงสองรุ่มหนึ่ง
และด้วยพลังเสียงที่เกินเด็กสิบเอ็ดขวบนี่เอง
ทำให้มะปรางคว้าคะแนนจากเหล่ากรรมการไปถึงยี่สิบเจ็ดคะแนน
ทีมกระต่ายซ่าจึงตัดสินใจส่ง
น้องปิ่นพี่สาวคนโตของทีม

ทีมใดจะเป็นฝ่ายกำชัยในยกที่๒
ต้องติดตามชมตอนต่อไป
ห้ามพลาดครับ
เออ เออ

หนุ่มทุ่ง

มทอง
ฝากเพลงรักลอยล่อง
สู่ห้องใจฉัน